คุณผู้ชมเคยไหมฮะคุณอริยาเคยไหมครับ
นอนอยู่บนเตียงดีเงยหน้ามองไปที่ฝ้า

และอยู่เลือดมันไหลออกมาตามผนัง

ไม่เคยฮะถ้าใครเคยเจอก็คงหลอนแล้วล่ะ

ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้นะครับ
เขาบอกว่านอนอยู่ดีอ้าวมีเลือดสดไหลออกมาตรงผนัง
หลอนเลยช่วงเวลาเกิดเหตุตีสองกว่าด้วย

โล่ง

แล้วก็เช็ดออกมาเป็นคราบสีแดงจริง
คลิปแรกความยาวประมาณหนึ่งนาทีสิบสี่วินาที
หลังจากนั้นทางเจ้าของบ้านก็สำรวจตรวจสอบดูตามผนัง

คุณคิดดูว่าเจออะไร
มันเริ่มเจอเบาะแสแล้วนะ
ว่าเหมือนมีตัวอะไรอยู่ใต้ฝ้า

แล้วมันจะเฉลยนะฮะว่าจริงแล้วมันคือเลือดอะไรนะครับ

อะไรนะ
น่าจะมีประมาณเกือบยี่สิบกว่าตัว ดูแล้ว
เห็นหรือยังครับหางอะไรกระดิก
งูฮะงูอยู่ใต้ฝ้านะครับ
สรุปแล้วเขาต้องเรียกกู้ภัยมา
แล้วก็พี่กู้ภัยก็ได้เข้ามาช่วย

เปิดดูเลยแล้วหยิบออกมาทีละตัวทีละตัว
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ในคลิปเขาบอกว่าน่าจะมียี่สิบกว่าตัวเลยเหรอ?

และทีนี้ไอ้ที่เลือดที่มันไหลออกมา
อาจจะออกมาจากไข่เนี่ยเข้าใจป่ะ
พวกน้ำกล้ำน้ำอะไรของไข่งูเนี่ยนะครับ

แล้วก็เจอตัวใหญ่ด้วยพี่เขาบอกโอ้นั่นตัวใหญ่ตัวใหญ่

แล้วก็ไอ้ที่ไหลออกมาน่าจะเป็นน้ำจากไข่
หรือว่าจากงูเหล่านี้หรือไม่มันก็กินหนูอะไรเนี่ยนะครับ